สวัสดีครับใกล้วันหยุดสุดสัปดาห์อีกแล้วนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร
วันหยุดนี้ใครจะไปเที่ยวทั้งเหนือและใต้

คลื่นจะยังแรงอยู่หรือไม่

จากการตรวจสอบขณะนี้เองก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น

ลักษณะของกระแสลมที่มาจากทางตอนล่าง
หอบเอาลักษณะความชื้นที่มีอุณหภูมิสูง
เริ่มเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
เฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวเริ่มอุ่นขึ้น
ตอนเช้าเริ่มมีหมอกเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่ารักษณะของอากาศเย็นที่มีการแผลลงมาก่อนหน้านี้

หลังจากนี้อากาศเย็นก็จะค่อยถอยร่นออกไปนะครับ
ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย

โดยเฉพาะในช่วงวันที่เก้าวันที่สิบนี้
แต่ในช่วงวันที่สิบเอ็ดครับ

คาดการณ์ว่าจะมีลมหนาวอีกระลอกหนึ่งนะครับ
ลงมาปกกลุ่มเมืองใดของเราอีกครั้งหนึ่ง
นั่นก็หมายความว่าแบบนี้ก็จะทำให้

เหนืออีสานก็จะได้หนาวเย็นอีกรอบนึง
ส่วนในบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
ก็อาจจะมีโอกาสได้หนาวเย็น
แต่ว่าอาจจะไม่เท่ากับช่วงที่ผ่านมานะครับ
แต่หลังจากวันที่สิบสี่ครับ
ก็จะถอยร่นออกไปก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะหนาวไปถึงสิ้นเดือนหรือเปล่า
มาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไป
คาดการณ์สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ

ก็จะมีโอกาสที่จะอุณหภูมิลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
เฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบสององศาเซลเซียต
ส่วนตามยอดดอยครับอยู่ที่ประมาณ สองถึงเจ็ด องศาเซลเซียตนะครับ
อีสานนะครับช่วงหกถึงแปดนี้

อุณหภูมิเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
ก็จะทำให้ภาคพื้นอยู่ที่ประมาณสิบองศาเซลเซียตนะครับ

ก็ต้องระวังหน่อยใครที่จะสัญจรไปมานะครับ

ก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
ช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีฝนบางแห่งภาคตะวันออกครับ
ในช่วงวันที่หกถึงเจ็ดมีอากาศเย็นกับมีลมแรงนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียต
ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ

อุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ สามสิบสามถึงห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เช่นเดียวกันครับ

เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนภาคใต้ครับ
โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่นะครับ

เพราะว่าคลื่นในบริเวณฝั่งอ่าวไทยยังคงสูงอย่างต่อเนื่อง

เกิดฝนเล็กน้อยประมาณ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่นะครับ
ช่วงแปดถึงสิบสอง ก็คลื่นจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

ก็จะทำให้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียตนะครับ
ช่วง แปดถึงสิบสอง เนี่ยนะครับ
พบว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
หลังจากนั้นนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ก็จะมีฝนเล็กน้อย

แต่ฝนที่มานั้นอาจจะเป็นฝนที่อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ

อาจจะทำให้เป็นลักษณะของฝนฟ้าขนองลมแรงด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ